สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะในระยะนี้นะคะ ประเทศไทยมีฝนปกคลุมนะคะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
เนื่องจากมรสุมฝนประจำฤดูได้พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้คุณผู้ชม
นอกจากนี้ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะบริเวณประเทศลาวตอนบนค่ะคุณผู้ชมและอ่าวตังเกีย
ลักษณะอากาศเช่นนี้ค่ะทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางภาคกลางนี่ดิฉันต้องขอพักนิดนึง
เพราะว่าภาคกลางเป็นภูมิภาคที่ร้อนที่สุดในระยะนี้ค่ะ
เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยได้ดูดนำความชื้นไปหล่อเลี้ยงตัวเองคุณผู้ชม
ทำให้พัฒนาเป็นพายุส่งผลให้ภาคกลางนะคะมีสภาพอากาศที่ร้อนกว่าภาคอื่น
แล้วก็มีสภาพอากาศแห้งมีฝนน้อยนั่นเองค่ะ
ในขณะที่หลังจากกลางเดือนนี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมค่ะ
ทั่วทุกภูมิภาคฝนตกแน่นอนค่ะ
วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอังกฤษค่ะ
ไปดูเมฆงวงช้างนะคะหรือว่าเมฆทรงกลวยนั่นเอง

ซึ่งไม่ใช่ธอนาโดเป็นการหมุนนะคะของลมและความชื้น
ถ้าเกิดเป็นทอนาโดเนี่ยปลายของมันเนี่ยจะต้องเจาะลงพื้น
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเมฆเนี่ยปลายของมัน